ลากินแบ่งรัฐบาลงวดหนึ่งธันวาคมออกมีอะไรมาให้เป็นน้ำจิ้มบ้างหรือเปล่า
ค่ะเอามีค่ะไปเลยนครราชศรีมานะคะ
เขาว่ากันว่ามีบ่อน้ำโบราณอยู่บ่อนึงอายุร้อยปีและอยู่กลางหมู่บ้าน
ชาวบ้านเขาเชื่อกันว่านี่แหละบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ว่าศักดิ์สิทธิ์เป็นเพราะว่ามีเด็กเคยพลัดตกลงไป
แล้วไม่จม คือลอยอยู่แบบนั้นคนที่เขาลงไปช่วยเขาบอก
ไม่ต้องช่วยอะไรเลยเด็กลอยมาเฉยเลย เหมือนมีคนพยุงร่างไว้เลยค่ะ
นี่เลยทุกคนก็เลยพาผู้สื่อข่าวเราไปดูเลยเป็นบ่อน้ำโบราณกลางหมู่บ้าน
ลึกหกเมตรกว้างสองเมตรค่ะปากบ่อใช้ไม้กั้นขอบบ่อเอาไว้
ป้องกันดินซุดตัวตามภูมิปัญญาของคนโบราณนะ
ชาวบ้านเขาก็ใช้ไม้ไผ่ทำเป็นตะขอเกี่ยวกับหูหิ้วถังน้ำ

เขาบอกรสชาติมันจืดคล้ายกับน้ำฝนค่ะ
ที่ผ่านมาบ่อน้ำแห่งนี้มีน้ำผุดขึ้นมาเต็มบ่อตลอด
ในช่วงฤดูแรงน้ำก็ไม่เคยแห้ง
นางคูเนธรักชาวบ้านโนนตาสุด
ก็เลยเล่าบอกว่าหลายเดือนก่อนมีเรื่องเหลือเชื่อเกิดขึ้น
มีเด็กอายุห้าขวบตามแม่มาตักน้ำที่บ่อจะเอาไปใช้ในบ้าน
จังหวะที่แม่กำลังตักน้ำอยู่ค่ะ
เด็กวัยห้าขวบอีท่าไหนไม่รู้แหละ
พลัดร่วงลงไปเลยนี่
ราฟิกเราอาจจะดูเหมือนกระโดดลงไปแต่จริงคือเขาพลัดตกลงไปนะ
ตกลงไปที่บ่อความลึกหกเมตร
ชาวบ้านในใจคิดแล้วโอ้โหตายแล้วเด็กจมน้ำแน่เลยทำยังไงดี
ปรากฏว่าพอชะโงกหน้าลงไปดูค่ะเด็กไม่จม
เด็กลอยลอยอยู่ในน้ำค่ะเขาบอกว่า
อันนี้ชาวบ้านบอกนะเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใต้บ่อบาดานพยุงร่างเอาไว้
ชาวบ้านเขาก็พยายามจะลงไปช่วยเด็กคนนี้
แต่แทบไม่ต้องดำลงไปทำอะไรเลยค่ะ
อันนี้ก็ ถึงขั้นลอยส่งขึ้นมาอย่างนี้เลย
เขาบอกไม่ต้องทำอะไรเลยเด็กลอยขึ้นมาเหนือผิวน้ำด้วยตัวเอง
ทั้งที่น้ำในบ่อมันลึกมาก
ก็กลายว่าเด็กขึ้นมาได้อย่างปลอดภัยเท่านั้นแหละค่ะ
ชาวบ้านโนนตาสุดบอกเลยว่านี่แหละคือบ่อน้ำโบราณศักดิ์สิทธิ์
ทั้งกราบทั้งไหว้ขอโชคขอลาบกันตามความเชื่อไปเลย
น้ำเหมือนเหมือนข้างล่างมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหรอครับที่ว่าไม่ให้เด็กจมอะไรเงี้ยเนาะ ไม่ได้ให้เด็กจมไง ถ้าบางคนเขาจมนะ ไม่ได้ขึ้นลอยขึ้นนะ นี่มันลอยขึ้น ใช่ ถือว่าเป็นปาฏิหาริย์ อะนี่แหละค่ะบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์โบราณ

นครราชสีมา อืมที่บ้านโนนตาสุดนั่นเองนะคะ
คุณอรัชพรไปที่นครราชศรีมาแล้วดิฉันพาไปดูต่อพาไปที่ปราจีนบุรี
คุณผู้ชมเคยจำได้ใช่ไหมที่เป็นสารพระภูมิข้างทางที่มีการถูกทุบทำลาย
แล้วชาวบ้านเขาบอกว่าเขาได้ยินเสียงเป็นเสียงกุมารร้อง
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมก็มีการที่ร่างทรงมาประกอบพิธีตั้งแต่ช่วงกลางดึกที่ผ่านมา
อยากให้คุณผู้ชมดูภาพบรรยากาศของกลางดึกที่ผ่านมาก่อนค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมไม่ใช่ดูอย่างเดียวนะ
บางคนเอากระดาษเอาปากกามาจด
นี่เห็นไหมคะเลขต่างในขันน้ำมนต์
คือเป็นช่วงที่หมอเริงที่เป็นร่างทรงประจำหมู่บ้านโคกสว่าง
อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจินบุรีเขาร่ายคาถา

พอมันเห็นเป็นแบบนี้ชาวบ้านเขาก็มาเอาโทรศัพท์มือถือมาถ่ายตัวเลขไว้
ซึ่งเรื่องนี้ต้องเล่าให้ฟังก่อนค่ะว่ามันมาจากตอนที่เพจดังเนี่ยนำโดยอาจารย์ลือ
มาทุบมาถีบสารพระภูมิเก่า
แล้วก็บอกว่าสิ่งเหล่านี้คือขยะไม่อยากให้มากราบไหว้งมงาย
ชาวบ้านก็โอ้โหไม่พอใจสิคะที่กระทำแบบนี้
แล้วชาวบ้านก็บอกว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้นับถือก็ไม่ควรมาทำลายมาลบหลู่กัน
หลังจากนั้นค่ะไม่นานมันมีเรื่องที่ชาวบ้านเขาเชื่อ
มันเป็นเรื่องความเชื่อค่ะเพราะว่าแผ่นปูนที่เป็นฐานของสารพระภูมิเนี่ย
เห็นเป็นใบหน้าเด็กคล้ายกับกุมารทอง
แล้วชาวบ้านที่เขาไปดูเนี่ยเขาบอกว่าเขาเชื่อ
กุมารทองที่สถิตอยู่ตรงนั้นเนี่ยให้โชคให้ลาบตรงนี้เลยคุณผู้ชม
เพราะว่าบนแผ่นปูนนี้มันมีตัวเลขปรากฏมาด้วย
ชาวบ้านเขาบอกเขาเห็นสามเลข
ก็เลยกลายเป็นที่มาที่ร่างทรงมาทำพิธีเมื่อกลางดึกที่ผ่านมานะคะ
ทีนี้วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปที่บ้านโคกสว่าง
อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
ไปเจอปู่เริงร่างทรงที่ทำพิธี
แล้วบอกว่าติดต่อสื่อสารกับกุมารทอง
ที่อยู่บริเวณซากสารพระภูมิตรงนั้นได้ค่ะ
ปู่เริงเล่าให้ฟังบอกว่าชาวบ้านเนี่ยนะ
มาบอกว่าได้ยินเหมือนเสียงเด็กร้องไห้
แถวสารพระภูมิที่มันถูกทุบทำลายตรงนี้

แล้วกุมารทองก็มาสื่อสารบอกกับปู่เริง

เพราะว่ามีคนมาถีบมาทำลายสารที่สิงสถิต

เพราะว่าพอสารถูกทำลายเนี่ยไม่มีใครเอาอะไรมาไหว้เลย

เขาติดต่อกุมาร เออเข้ามาสื่อสารแบบว่า เขามาสื่อสาร

มันมีหลายอย่างเลยที่ถีบเขาลงไป
เขาก็ร้อนแล้วเขาอยากจะมีที่อาศัย

มันแบบว่าคล้ายจะว่า
ตัวเขาจะออกสีประกายออกสีนวล
เขาจะเป็นในรูปนี้แบบเขาใส่ชะดา

นี่ค่ะชาวบ้านที่เขาไปกราบไหว้ขอโชคขอลาบ
เขาก็บอกด้วยนะถ้าเกิดว่าถูกรางวัล
จะมีการสร้างสารพระภูมิให้ใหม่
รวมถึงบอกว่าเดี๋ยวจะมีการย้ายสารพระภูมิค่ะ
คุณผู้ชมไปไว้ที่สุสานของหมู่บ้าน
แล้วก็ถือเลิกวันที่ห้าธันวาคมนี้นะคะ
เพื่อความสบายใจของชาวบ้าน
เพราะว่าอย่างน้อยคนที่ผ่านไปผ่านมาแถวนี้
จะได้ไม่กลัวแล้วก็จะได้ไม่เป็นอันตราย
กับรถที่สัญจรผ่านไปผ่านมาด้วยนะคะ

ไปที่เจ้าประจำกันดีกว่าที่เกาะคำชโนธจังหวัดอุดรธานีค่ะ
บรรดานักเสี่ยงโชคเขาก็ต้องแผ่ไปขอโชคขอลาบกัน
จริงปกติเขาก็ไปทำบุญไปกราบไหว้
ขอโชคลาภตามปกติอยู่แล้วแต่ยิ่งช่วงนี้เวลามันใกล้เข้ามาคนก็ยิ่งเนืองแน่นนะคะ
ถึงขั้นต้องรอคิวกันขึ้นไหว้เลยค่ะ
ก็ถือว่าได้รับความสนใจจากนักเสี่ยงโชคที่สุดน่าจะเป็นโคนต้นมะเดือแหละ
นักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งเขาส่องหาเลขเด็ดมาได้ประมาณสองคู่นะ
เขาส่องมาได้นะจากที่ไปกราบไหว้พ่อปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าศรีปฐุมมานะคะ
ส่วนลานบวงสวงหน้าเกาะคำชโนธก็แน่นขนาดด้วยนักท่องเที่ยวเหมือนกันค่ะ
บางคนแก้บนบางคนก็มาเปิดโชครับทรัพย์กันนะคะ
ไม่พลาดส่องขันน้ำมนต์อีกเหมือนการหาเลขเด็ด
เลขจริงไปซ้ำกับเลขที่โคนต้นมะเดือด้วยนะ
อันนี้นี่เขาก็หยดกันในขันน้ำมนต์แบบนี้นะคะ
มองเห็นไหมอะคุณผู้ชมดูเอาเอง
ไม่เห็นก็แคปไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน

ส่วนที่บ้านลำโกนหมู่เจ็ดตำบลหัวช้างอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
นักเสี่ยงโชคก็เดินทางมากราบไหว้เจ้าแม่ตะเคียนเจ็ดนาง
เขาบอกว่ามีคนถูกรางวัลติดต่อกันมาสองงวดแล้ว

มาทุกสีพันทุกที่เลยจริงนะคะ
บางคนก็ไม่ได้มาขอเลขนะบางคนมาขอให้หายจากอาการเจ็บป่วยก็มี
นางเดือนเพ็ญนาคศรีชาวบ้านลำโกนบอกว่า
ก่อนหน้านี้มีชาวบ้านไปถางหัวไร่ปลายนาใกล้กับดอนปู่ตาด้านทิศเหนือของวัด
ไปเจอกิ่งไม้แห้งโผล่พ้นดินขึ้นมาจะเอาเลื่อยไปตัดออก
พอตัดออกไปนะคะเท่านั้นแหละเจ็บไข้ได้ป่วยมาเรื่อย
ไปหาหมอหมอก็บอกไม่เป็นอะไรแต่เขาไม่หายสักที
ไปตัดกิ่งเจ้าแม่ตะเคียนเจ็ดนางเข้าให้ท่านโกรธก็เลยไม่สบายแบบนี้แหละ
แม่ตะเคียนบอกอยากขึ้นจากดินด้วยชาวบ้านก็เลยพากันไปดูค่ะ
พอไปดูสังเกตแล้วเนี่ยมันเป็นกิ่งไม้ตะเคียนจริง
ก็เลยไปขนแบ็คโฮลมาขุดเจอตะเคียนขนาดใหญ่
วัดรอบลำต้นเนี่ย สองจุดหนึ่งศูนย์ เมตร ยาว สิบสี่ เมตร
มีกิ่งเจ็ดกิ่งถูกตัดไปแล้วสองกิ่ง
จมอยู่ในดินลึกหนึ่งเมตรก็เอาขึ้นมาแล้วก็ไปเก็บรักษาเอาไว้ที่วัดนะคะ
พอทราบข่าวเนี่ยชาวบ้านก็เลยพากันมาขอเลขเด็ด
เอาแป้งมาถูเอาแป้งมาทากันบ้างก็ซื้อเสาปูนกับสังกษีมาไว้
ให้สร้างเป็นโรงเรือนอย่างถาวรแล้วก็มีการซื้อชุดไทยมาแขวนเอาไว้ให้ด้วย
ทีนี้เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูที่สงขลากันบ้างละกันค่ะลงใต้หน่อย
ไปที่วัดสันติวรคุณที่อำเภอสะดาวนะคะ
นักเสี่ยงโชคเนี่ยเขามาขอเลขเด็ดจากแม่ย่านางเรือศรีสบาย
เรือโบราณที่ผุดขึ้นมาช่วงต้นเดือนพฤศจิกายน
แล้วเขาบอกว่ามีคนถูกรางวัลติดกันเนี่ยนะสองงวด
ทีนี้พอชาวบ้านรู้โอ้โหวันนี้เนี่ยก่อนออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลวันหนึ่งไง
ชาวบ้านก็แห่กันไปแบบไม่ขาดสายเอาแป้งเนี่ยดูสิคะ
เรือจริงมันเป็นสีน้ำตาลแต่โรยจนขาวโพลนไปทั้งลำเลยอะ
แล้วเขาก็ไปดูว่าเอ๊ะมันมีเลขเด็ดอะไรบ้างแล้วพอได้เลขเด็ดปั๊บ
หันหลังไปเดินไม่กี่ก้าวค่ะมีแม่ค้าขายสลากกินแบ่งรัฐบาลมาบริการถึงที่เลย
ซึ่งเรือโบราณนี้เนี่ยนะคะมีแม่ย่านางชื่อศรีสบายเป็นเรือแข่งที่อายุเก่าแก่

ปีก็เดินทางมาด้วยกันเรือแข่งเนี่ยนะคะมีสามลำ
แต่ว่าลำนี้เกิดล่มพร้อมกับฝีพายรวมทั้งหมดหกคน
อันนี้คือที่สงขลาทีนี้เราพาคุณผู้ชมไปที่กาลสินค่ะ
ที่ตำหนักปู่ใหญ่วังพญานาคบ้านโนนสามัคคี
ชาวบ้านก็ไปกราบไหว้ที่วังพญานาคค่ะชาวบ้านเขาบอกว่าที่มากันตลอดเนี่ยนะ
เพราะว่ามากราบไหว้ทีไรเนี่ยก็ถูกรางวัลกันหมดจะมากบ้างน้อยบ้างเนี่ย
แต่ถูกกันเกือบทุกคนเลยซึ่งส่วนใหญ่ที่มากราบไหว้พญานาค
ก็จะไปไหว้ต้นมะขามร้อยปี ลักษณะคุณผู้ชมดูสิคะ
อันนี้คนที่เขาไปกราบไหว้มาเขาบอกว่าเหมือนพญานาคแล้วรอบรอบเนี่ยตรงโคนต้นเนี่ย
แน่นอนคนก็เอาแป้งมาโรยเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะเป็นบรรยากาศที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ
ปิดท้ายกันที่เพชรบูรณ์นะคะชาวบ้านไปส่องหาเลขเด็ดจากต้นมะเดือใหญ่
ริมคลองบ่อยาที่บ้านวังไสทองตำบลซับเปิบในอำเภอวังโป่ง
ต้นมะเดือต้นนี้เขาบอกว่าสูงประมาณสักยี่สิบเมตรได้ค่ะคืนก่อนนายทองใสบรรดาศักดิ์เขาไปเจอ
เหตุการณ์แปลกประหลาดมาเขาบอกว่ากำลังส่องหอยส่องปูเอ๊ะ
ทำไมไปเจอต้นมะเดือมันสั่นไหวเกลียวกราวไปหมดเลย
ลมเนี่ยนะไม่มีพัดสักแอะเลย

คิดในใจผีหลอกแล้วแน่เลย
ชาวบ้านได้ยินแบบนั้นมาเลยจ้า
มาเส้นไหว้ขอโชคลาภกันเลย
เขาก็ได้ตัวเลขกันมาด้วยมองเห็นหรือเปล่า

คนไทยไม่สิ้นความหวังนะคะแต่ก็ขอย้ำเอาไว้ตรงนี้
พอหอมปากหอมคอนะคุณผู้ชม

ตั้งใจทำมาหากินทำหน้าที่ประกอบอาชีพของเราไป
เล็กน้อยไม่ว่ากันแต่อย่าให้มันมาเป็นภาระในชีวิต
แล้วก็บอกด้วยว่าเวลาที่ติดตามข่าวสารแบบนี้
วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ